ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีหลายประเด็นที่กลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์นะคะ
มาดูประเด็นนี้กันหน่อยมันเป็นประเด็นเรื่องของการกินอาหาร
เข้ากล่องของตำรวจที่เป็นตำรวจชั้นประทวนที่ไปปฏิบัติหน้าที่
เรื่องของคุณภาพเข้ากล่องด้วยหนึ่งเรื่องของการนั่งกินกับพื้นอีกหนึ่ง
คำถามก็คือทำไมไม่มีโต๊ะให้เขานั่งกินกันเหรอ
คือภาพนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์
ตำรวจชั้นผู้น้อยทำหน้าที่อารักษาผู้นำในการประ
การตำรวจแห่งชาติท่านก็เดินเข้าไปทักทายถามถ่ายว่าอาหารโอเคไหม
ตำรวจชั้นผู้น้อยก็ตอบว่าอร่อยครับ

และตำรวจภูทรจังหวัดตากเป็นข้าวไข่ดาวและผัดผัก
นอกจากนี้มีการนำไปเปรียบเทียบกับอาหารของสื่อมวลชนที่ไปทำข่าว
เป็นบุฟเฟ่ที่อาคารสิบหกนะคะ
ก็มีอาหารข้าวหวาน อาหารคาว สิบหก ชนิด อาหารหวาน สิบสอง ชนิด

ทีนี้เพจก็เลยตั้งคำถามถึงเข้ากล่องของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่
งบประมาณมื้อละหกสิบบาทต่อคน
แต่ทำไมถึงคุณภาพสวนทางกับราคาหรือไม่
ทีนี้ค่ะหลังมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น
มีการติดแฮชแท็กว่าพวกผมสะดวกแบบนี้
ในอดีตกับปัจจุบันมันก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
วันนี้มาทำงานเพื่อประเทศชาติ
เรามาเพื่อทำงานอาหารการกินสะดวก อร่อยสะอาด
แต่เราเป็นเจ้าหน้าที่เรากินเพื่อให้มีแรง
เรามาเพื่อทำงานไม่ใช่มาพักผ่อน
หน้าที่ของพวกผมคือดูแลความปลอดภัย
โฆษกตำรวจก็เลยออกมาชี้แจงแบบนี้ค่ะ
คือจริงแล้วทางผู้จัดงานเนี่ยนะคะ
จัดห้องมีโต๊ะมีเก้าอี้เก้าอี้ให้ตำรวจนั่งกินอาหารกันอยู่แล้ว
แต่ในคลิปที่เห็นนะคะที่ตำรวจนั่งกับพื้นล้อมวงกินข้าว
เป็นการนั่งล้อมวงเหมือนต่างจังหวัดนะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นตำรวจภูทรภาคต่างมาเจอเพื่อนตำรวจด้วยกัน
เขาก็อยากจะนั่งกินข้าวแบบล้อมวง

ตามที่หลายฝ่ายมองว่าทำไมตำรวจชั้นผู้น้อยไม่ได้รับการเหลียวแหลก
ส่วนเรื่องเข้ากล่องนะคะทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เน้นย้ำเรื่องคุณภาพของอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน
เพราะอาหารที่นำมาให้บริการมีราคาไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงแปดสิบ บาท
ก็เลยสั่งปรับปรุงเรื่องของคุณภาพอาหารให้กำลังพลพึงพอใจมากยิ่งขึ้น ครับ
หลังสั่งปรับปรุงอาหารของตำรวจก็ดีขึ้นจริงค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่เห็นในภาพก็เป็นข้าวผัดกุ้ง
กุ้งเต็มกล่องนะคะน้ำพริกกะปิมีปลาทูหนึ่งตัว
ข้าวเหนียวสังขยาเป็นของหวาน
ตำรวจภูทรจังหวัดตากเขาก็ได้รับการปรับปรุงเหมือนกัน
เป็นข้าวหมูแดงอัดแน่นมาเต็มกล่อง
เรื่องของอาหารก็เหมือนจะจบนะคะ

แต่เมื่อช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
ออกมาโพสต์ภาพข้าวหมูกระเทียมของตำรวจภูทรจังหวัดตาก อ่า
นี่ค่ะเขาบอกว่าสร้างภาพได้วันเดียวหรือเปล่า

เหมือนคุณภาพมันกลับไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก

จุดนี้เป็นอาหารสำหรับสื่อมวลชนทั่วโลกค่ะ
คนที่มาร่วมจัดบูธและเจ้าหน้าที่ของแต่ละประเทศ
รวมถึงตำรวจด้วยนะคะ
ตำรวจก็ร่วมกินที่บุฟเฟ่ตรงนี้ได้ด้วย
ส่วนคลิปที่ตำรวจนั่งกินกับพื้น
เป็นตำรวจที่ดูแลความปลอดภัยรอบนอกค่ะ

ให้กับตำรวจได้รับประทานกันนะคะ

อยากจะนั่งล้อมวงแบบนี้ค่ะ เพราะยังไงก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอยู่รอบนอกอยู่แล้ว